เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ท้องฟ้าหลายพื้นที่ปลอดโปร่งนะครับแน่นอน
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออากาศนั้นค่อนข้างร้อนในตอนกลางวันนะครับ
ร้อนแบบนี้ก็เพราะว่าในช่วงนี้เอง
ในหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ภาคกลางตอนบนถ้าหากวันไหนท้องฟ้าโปร่งหน่อยนะครับก็จะร้อนเป็นพิเศษส่วนฝนส่วนใหญ่นั้นเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ได้มีการดูดเอาฝนจากบริเวณทะเล มหาสมุทรอินเดียนะครับข้ามมาแล้วก็มารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งจุดตรงนี้เองน่าสนใจครับเพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปมีโอกาสที่จะพัฒนาต่อเนื่องและมีโอ
ที่จะเป็นพายุนะครับและถ้าหากเป็นพายุก็มีโอกาสที่จะ ค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาในบริเวณประเทศไทยด้วยซึ่งหลังจากนี้คงต้องติดตามกันแต่ว่าในช่วงนี้เองครับจุดที่มีฝนตกส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะเป็นในบริเวณพื้นที่ประเทศเป็นจังหวัดที่ติดอยู่กับประเทศลาวนะครับตามแนวแม่น้ำโขงตรงนี้ซึ่งใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็คงจะต้องตรวจสอบสถานการณ์น้ำติดตามการประกาศต่างๆด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางจีนก็มีการค่อยๆระบายน้ำลงมาตามเขื่อนส่วนอุณหภูมินะครับจะสังเกตว่าอยู่ที่

จะออกเดินเรือก็คงต้องเพิ่มความระมัดระวังตั้งแต่บริเวณตอนกลางไล่ลงมาจนถึงบริเวณทางตอนล่างเนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องตรวจสอบอย่างต่อเนื่องอีกครั้งก็คือฝนหลังจากที่มีการสลายตัวของพายุแล้วฝนก็จะกลับมากระจายตัวค่อนข้างเยอะทีเดียวก็คือในช่วงประมาณวันที่ห้าวันที่หกนะครับนี่คือ
ภาพรวมสถานการณ์ฝนที่จะต้องเจอกัน ดังนั้นใครที่จะเดินทางท่องเที่ยววางแผนตลอดทั้งสัปดาห์นี้ตรวจ